เอาละพรุ่งนี้เราจะก้าวสู่วันสุดท้ายของปีแล้วเร็วไหม

เราเพิ่งสวัสดีปีใหม่ไปแมปไปเนื้อรายการนี้

แต่วันนี้สงการจะเร็วมากเลยอะ อืม แป๊บเดียวอีกสี่ เดือน โอ้ไม่ต้องคุณแม่ เดินออกไปตอนเนี้ยไม่
กรุงเทพคือแบบลางมากคุณแม่ไม่มีคนเลยอะ ไม่มีคนแล้วใช่ไหม เนาะ

สาร์แล้วไงวันศุกร์ที่ผ่านมา เขาออกตั้งแต่ แล้วบางคนจะยิงยาวไปถึงวันที่สามเลยนะ ใช่ค่ะ ก็ยาวถึงสามเพราะคนก็เขาก็ลาแล้วก็นู่น เจอที่อันที่หก อืม วันที่สาม เริ่มทำงานอีกทีวันที่หกวันจันทร์เลย แต่ที่จริงเขาก็เริ่มทำงานวันที่หกที่เจ็ดกันป่ะ แต่จริงๆมันเปิดสาม สองกับสาม บางที่ก็สองบางที่ก็
อ๋อเหรอ คือจริงๆเปิดเนี่ยคือสองเหรอ ไม่มาหรอก สองค่ะ เราไปอย่างนี้ดีกว่าว่า ในปีที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆแล้วเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไปไหนไปไหน มันเกิดอะไรขึ้น

คำที่คนไทยค้นหามากที่สุดในปีหกสองนะครับ

ชิมช็อปใช้นะครับคือต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชม
คือมันเป็นธรรมเนียมของทุกๆปีนะครับ
ได้มีการเผยคำที่คนไทยนั้นนิยมค้นหาประจำปี
สองพันสิบเก้า นั่นก็คือชิมช็อปใช้

เกี่ยวข้องกับละครมากถึงหกในสิบเลยทีเดียว

คำค้นหาประจำปีนะครับ
ก็คือ หนึ่ง ชิมช็อปใช้
อันดับสองครับกรงกรรม

กรรม ละครช่องสาม
คือถ้าไม่มีชิมช็อปใช้ในกรงกรรมเป็นอันดับหนึ่งนะ

เพราะชิมช็อปใช้นี่เพิ่งมาหลังจากกงกรรม อ่า ถูกไหม อ่าเออใช่ กงกรรมเขาต้นปีเขาอว

นะฮะ อันดับที่ห้าหัวใจศิลาอันนี้ดัง

อันดับที่หกผลการเลือกตั้ง

ปีนี้เรามีการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาถูกต้องไหมฮะ

พี่ที่พี่สาวหนูที่เชียงใหม่เขาโทรมาถามว่า
คือเขาก็เล่าให้ฟังว่าที่เพื่อนที่ออฟฟิศโดนไปเจ็ดแปดหมื่น

แล้วก็ไปให้คนทั้งต่างจังหวัดทั้งในกรุงเทพเนี่ยไปสมัคร

ถ้าเกิดว่าอย่างอย่างสองหมื่นบาท

แล้วพี่เหมียวก็ไปกดไลค์กดแชร์ให้คนนู้นคนนี้

เพื่อนที่ทำงานพี่สาวหนูโดนไป

นี่คือเป็นอันดับที่แปดนะฮะ
อันดับที่เก้ามะทุรสโลกัน

ก็ทำให้นี่ดังไงปีนี้เป็นปีของน้องไม้พระเดชไง

ทีแรกจะมีข่าวย้ายช่องหลังจากเรื่องนี้ก็ไม่ย้าย
ใครนะ ยูโร ยูโรหล่อใช่ไหม
ยูโรคัสตาร์ดเหรอ ยูโรเด็กอุดร

โอ้ยถาม อ๋อนั่นนั่นน้ำนั่นน้ำขวามือ

เพราะเราไม่รู้จักดาราเด็กน้ำพีรพัฒน์เนี่ยมันรุ่น มันไม่ได้หมายความว่าเรา

มันหมายความว่าตอนนี้ดาราเยอะแยะมากมายใครจะเป็นก็ได้มัน
ชื่อคล้องกันไหมที่ถงทำภาพและมัทูลรสคืออะไร
มัทุรสคืออะไร มัทุรสแปลว่าน้ำผึ้งโลกันว่านรก
ก็คือในเรื่องเนี่ยนางเอกก็จะโดนแบบ
ตัวของน้องไม้พระเดชเนี่ยเป็นโจรป่า
เขาแบบเหมือนฉุดมาอะไรอย่างนี้มาอยู่ในหมู่บ้านอย่างนี้
แล้วก็มีแบบอารมณ์แบบตบจูบบ้างอะไรอย่างนี้
เกิดแฮชแท็กในทวิตเตอร์ว่าเมียโจร

จนน้องเขามีคอนเสิร์ต fan meeting ไงดังเลยเนี่ย ใช่ค่ะ ไม้นี่ที่เป็นแฟนปุ๊กลุกป่ะ ใช่ไหม ใช่
เป็นคนสนิทกัน เขายังไม่บอกเป็นแฟนเขาบอก นี่คืออันดับ ไม่บอกไม่บอกเขาจะ
นะครับอันดับสิบรักฉุดใจ นายฉุกเฉินใหม่ดาวิกา ซันนี่ อ่าซันนี่ น้องสกายนี่โอ้โหโฆษณามาบานเลยนี่เพลงเขาเด็กเล็กร้องได้หมดเลยอะ แล้วน้องสกาย
อันนั้นมีเท่าไหร่พวกคนนางต้องจะบุกได้ไม่ต้องมาตามาไม่ต้องไปไปเรียน

ดังมากมันเป็นกระแสมาก เป็นสิบอะ น่าคิดว่า อันดับสิบ

เฉพาะแบบว่าเด็กอะไรอย่างเงี้ย กงกรรมมันแมส เพราะกงกรรมเขา

ในประเทศที่คนค้นหากันเยอะที่สุดของปีนะครับ ข่าวของลัลลาเบล โอ้ใช่
ก็เป็นเหตุการณ์ที่มีปาร์ตี้ที่บ้านหลังหนึ่งที่บางบัวทอง
แล้วก็ปรากฏว่าลาลาเบลเนี่ยเป็นพริตตี้
ก็ไปตั้งแต่ประมาณสักช่วงบ่าย
หลังจากนั้นก็คือมีชายคนหนึ่งพาออกไป

แล้วก็พาน้องเนี่ยไปที่คอนโดของน้ำอุ่น
มีการลากเข้าไปในลิฟต์แล้วก็เข้าไปในห้อง

ได้มีการเอาลาลาเบลมาไว้ที่โซฟาด้านล่างของที่พัก

ปรากฏเพื่อนลาลาเบลมารับปรากฏว่ามาพบว่าลาลาเบลนั้นเสียชีวิตไปแล้ว เป็นศพแล้ว

ก็ยังไม่รู้ว่าสรุปแล้วลาลาเบลตายที่ไหน

ยังไม่มีใครรู้ตำรวจจะไม่มีการเปิดเผยทั้งที่เขาบอกว่า

จะมีการเช็คจากสมาร์ทวอชของเขาเนี่ย
ว่าสรุปแล้วเนี่ยหัวใจมันหยุดเต้นตอนไหน
จนนบัตรนี้เราก็ยังไม่รู้

ทางผลทางด้านนิติเวศออกมาแล้วในการชนสูตร
เรื่องของเวลาการเสียชีวิตออกมาแล้ว
แต่ตอนนี้ทุกอย่างเก็บไว้บนชั้นศาลทั้งนั้น
แต่ในขณะเดียวกันน้ำอุ่นก็ได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำก่อน

แล้วก็น้ำอุ่นก็ได้รับการประกันตัวออกมา
ถูกต้องไหมครับหนึ่งล้านกว่าบาทแต่ในขณะเดียวกันคนก็ยังถามว่าอ้าว
แล้วกลุ่มแก๊งปาร์ตี้บางบัวทองล่ะเป็นยังไง

เราก็ต้องดูกันต่อไปว่าคดีนี้จะเป็นยังไงต่อไป
ซึ่งคนก็อยากจะรู้ว่าไอ้คำตอบที่คนไทยต้องการมากที่สุดคือ
ตอนที่น้ำอุ่นลากลาลาเบลไปลากแบบมีชีวิตหรือลากเป็นศพไป

อันดับสองนะฮะสำหรับข่าวในประเทศนะครับ
คนตามเยอะที่สุดคือข่าวของออฟฟี่แม็กซิม

กลายเป็นกระแสจริงตอนนั้นคนอยากจะรู้เรื่องนางจริง
มีการไปขุดว่านางไปซื้อรถบีเอ็มให้ผู้ชาย
บาร์โฮสไปติดผู้ชาย

ใช่สิเพราะว่ามีการพาดพิงไปถึงเน็ตไอดอลอีกหลาย
หลายคนแล้วก็มีการออกมาแฉ

มีเพื่อนของเธออีกหลายคนนะครับ

นะครับแล้วก็เธอเองก็ออกมาทิ้งระเบิด
ว่าขนเพชรเนี่ยเธอกำความลับเอาไว้อย่างหนึ่ง
อย่าให้พูดถ้าพูดไปเสร็จขนเพชรตายแน่
มีแม้กระทั่งงานบวชว่าฉันเป็นคันบวชให้เธอ
แต่ในขณะเดียวกันเน็ตไอดอลทั่วฟ้าเมืองไทย
ก็ออกมาแฉแฉพฤติกรรมของเขา
หรือแม้กระทั่งว่าพฤติกรรมส่วนตัวเขา
ที่เขาชอบเลี้ยงเด็กผู้ชายเราชอบแบบว่า
ว่าจริงไหม จริงไหมอะไรอย่างนี้มากมายเลยจริง

สร้างตัวเป็นเจ้าแม่ของวงการพริตตี้

พอวันหนึ่งคนอื่นไปรับงานตัดหน้าเธอ

เธอก็ออกมาชี้แจงไปในมุมหนึ่งไปแล้ว

ในประเทศที่คนหาเยอะที่สุด

น้องโยโย่เนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือหายออกจากโรงเรียนไป
นะครับหายจากโรงเรียนไป
แล้วก็พ่อแม่ก็ตามหา

ปรากฏว่าไปกับเป็นพ่อของเพื่อน

ไปเชียงใหม่ นึกออกแล้ว นะครับอันนั้นคือเป็นอีกข่าวหนึ่ง

ละเอียดอ่อนทีเดียวเพราะจริงเราไม่อยากจะพูดถึงด้วยเพราะว่ามัน เป็นเด็ก แต่ก็เป็นข่าวที่คนไทยอยากรู้ที่สุด
ถูกต้อง อ่า ตอนนั้นที่หายไปแล้วก็ไปเจอที่เชียงใหม่
ไปข่าวที่สี่เลยข่าวของป๊อปปองกูล

ก็มีแฮชแท็กประมาณว่าผมมีโรคสองใบ
คือคุณป๊อปไปแต่งงานกับเจ้าสาวของคุณป๊อปนะครับ
ปรากฏว่าคนที่คนที่เล่น

กลายเป็นอีกคนนึงที่เขาดูในสังคมออนไล
แล้วก็ยอมรับแบบลูกผู้ชายว่าเออผมผิดเอง

นะครับนั่นก็คืออีกมุมหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่สี่
เป็นข่าวที่เรียกว่าดังในประเทศไทยนะฮะ
แล้วติดอันดับในการค้นหาสิบอันดับ
ตอนนั้นที่เป็นโรคที่แปลกถูกต้องไหมฮะ
เป็นโรคที่แปลกแล้วก็แบบว่าเร็วมาก
คืออยู่ดีน้องน้ำตาลมีอาการเลือดออกมาทั้งปากและจมูก
หลังจากนั้นคุณแม่ก็พยายามที่จะห้ามเลือดปรากฏว่าห้ามเลือดไม่ได้
สุดท้ายน้องหยุดหายใจและอากาศนั้นขาดออกซิเจนทำให้ก้านสมองนั้นตาย
คุณหมอได้มีการไปตรวจสอบนะครับว่าสรุปแล้วน้องเนี่ยเป็นอะไรเสียชีวิตกันแน่
มีการคาดการณ์ไปหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
สุดท้ายแล้วปรากฏว่าไปเจอลักษณะเหมือนเป็น วรรณโรควรรณโรคในโพรงจมูก

คือมันน้อยมากนะฮะคือคนที่มีโรคแบบนี้เกิดขึ้นได้
รู้สึกจะมีแค่ประมาณสิบกว่าลายที่อยู่ในประเทศไทย
วันนั้นหมอก็ยังงงอยู่ว่าเหมือนจะรักษาตรงนี้แล้วเหมือนจะหายแล้ว

ยี่สิบเจ็ดลายหรือยังไงสักอย่าง

แล้วก็ไม่เคยเจอมาก่อนซึ่งหมอก็รับมือไม่ทันกับโรคนี้เหมือนกัน

แล้วก็ได้มีการตัดชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนไปตรวจสอบ
นั่นก็คือเป็นเนื้อเยื่อที่อยู่ใต้โพรงจมูกของน้อง
พอตัดไปตรวจปรากฏว่าไปพบว่า
ตรงนี้เป็นจุดที่เลือดมันออก

แล้วก็ไม่หยุดนะฮะคือเลือดออกไม่หยุดตรงนั้น
แล้วก็สุดท้ายริ่มเลือดไปอุดตันทางเดินหายใจ
แล้วทำให้เลือดมันแข็งตัวทำให้น้องนั้นหายใจไม่ได้

อันดับที่เจ็ดนะฮะของข่าวในประเทศที่เขาหากัน
เชียงใหม่รถตกไปในครูคูเมือง
ดาราทุกคนร่วมกันไว้อะไรกับไอจี
เป็นสไตลิตที่แบบว่าอยู่ในกลุ่มของพลอยเชอร์มาน

น้องก็เสียชีวิตพร้อมกับเพื่อนอีกท่านหนึ่ง
เพราะว่าตัวน้องเนี่ยกำลังจะขับขับรถเนี่ยนะฮะ

ชนน้องซึ่งอยู่ทางเลนเลนนอกนะฮะ
กำลังจะกลับรถแล้วก็รถก็เสียหลัก
พุ่งชนกับตัว รั้วราวสะพาน ลาว ซึ่งตก
แล้วก็ตกลงไปในน้ำรถเนี่ยหงายท้องนะครับ

แต่ว่าน้อง ออกจากรถไม่ได้ ออกจากรถไม่ได้

เป็นข่าวที่เจ็ดนะครับที่คนหาเยอะที่สุด

สำหรับข่าวในประเทศคือข่าวระเบิด
จำได้ไหมครับมีการปูพรมตอนนั้นเนี่ย
ระเบิดเนี่ยไปถูกซุกประมาณเจ็ดแปดจุด
แล้วก็มีการไปตรวจสอบนะครับ
มีการไปจับหนุ่มคนนึงซึ่งได้มีการนำเอาระเบิด

ไปโยนเอาไว้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นะครับแล้วก็เลยมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตอนนั้นก็มีการคาดคณีว่าน้องนั้นเป็น
คนที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มระเบิดเหล่านี้หรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วหลังจากนั้นเรื่องก็เงียบหายไป
จนถึงตอนนี้ จนถึงตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่าสรุปแล้ว
ใครเป็นคนวางกันแน่แต่ข่าวนี้เป็นข่าวที่คนตามหาเยอะเหมือนกันนะครับ
เป็นอันดับแปดนะครับอันดับเก้าคือข่าวของเพื่อนคุณพระดำฮะ
คุณเหม คุณเหมภูมิผาทิต ใช่ป่ะชื่อผาทิตผาทิตป่ะ ใช่
คุณเห็ม ผูกคอเสียชีวิตเมื่อเร็วนี้เองนะฮะก็ผูกคอตาย
ซึ่งก็ยังเป็นปมปริศนาอยู่ว่าอย่างที่เขาบอกว่าเขาเขาเป็นเพราะอะไร
แต่เขาเป็นซึมเศร้าก็ทำให้รู้ว่าเห็มคนที่เราเห็นเป็นพิธีกรเป็นดารา
เป็นคนที่อยู่ข้างกันเนี่ย กำลังจะถ่ายละคร
ถ่ายละครทั้งสองสามเรื่อง เป็นอีกหนึ่งเคสที่ทำให้คนไทยตื่นตัวเรื่อง
โรคซึมเศร้า แล้วก็เรื่องของการอะไรจากซึมเศร้ามาเรื่องของบูลลี่
เรื่องของแบบว่าการแบบเหตุการณ์ที่แบบเกี่ยวในครอบครัวอะไรหลายอย่างด้วย
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันดับที่สิบแน่นอนครับไม่ใช่เรื่องอะไรเลย
เรื่องของข่าวแม่มณี โอ้ ใครช่างเลือกรูป
จำได้ว่าเราเล่ากันเกือบสามสี่อาทิตย์แล้วแม่ คือมีทุกวันอะ
แม่มณีก็เกี่ยวกับการแชร์ซึ่งแม่มณีจริงแล้วเป็นแม่ค้าขายตุ๊กตา
อยู่ที่อุดรฮะอยู่อุดรธานีจนวันหนึ่งนางก็เริ่มชีวิตของนางมาเป็นพิตตี้
คือแต่งหน้าให้นางได้แก่ตัวจริงผิวพันธ์นางดีหมดเลยนะ

ผิวพันธ์นางดีแล้วก็เรียกได้ว่ามันก็ไปแม่มณีเนี่ย
ปรากฏเปิดแชร์แม่มณีผ่านเฟซบุ๊กค่ะ
สามารถเขาบอกว่าเงินสามารถอยู่ในบัญชีได้เป็นพันล้าน
แม่วันนี้ก็เลยทำมาเป็นเปิดหนังเปิดละครเปิดรายการ
เช่นรายการหนีเที่ยวกับแม่มณีนะ
แม่มานีไปแล้วอะเห็นไหมล่ะ
คุณจะเชื่อไหมว่าคนที่ไปลงทุนเงินแชร์กับแม่มณีอะ
ถือว่าเยอะบางคนห้าหกล้าน
คือมูลค่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าประมาณเกือบจะพันล้าน

เกือบพันล้านนะครับเพราะว่าแม่มณีเนี่ยเวลาที่ไปเรียกเงิน
เขาบอกเขาจะใช้คำว่ามาสมทบกองทุนของเขานะครับ
คือพอได้เงินมาเนี่ยเขาก็จะคืนเงินให้
สมมุติว่าคุณไปฝากเงินกับเขาหนึ่งพันบาท
คุณจะได้กลับคืนไปเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาท
คือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจ่ายให้คุณ

หลังจากนั้นคนก็เริ่มแห่แหนแล้วก็มีลูกข่ายลงมาอีกหลายคนทีเดียว
หนึ่งนั้นคือมะนาวมะนาวนี่ก็เป็นคนที่เคยเป็นข่าวของเจ้าบ่าว
เบาหนีไงที่ขนมปังไส้กรอกขายไม่ได้ช่วงนึง
นั่นคือพาคิน นะครับก็คือแน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังคาราคาซังกันอยู่เรื่องนี้
เชื่อว่าน่าจะยาวไปถึงปีหน้าแล้วครับตัวแม่มณีเองนะครับหลังจากนั้น
ตั้งคันนะฮะไปตั้งคันอยู่ในเรือนจำแล้วก็ยังไม่ได้ถูกปล่อยออกมานะครับ
แต่แน่นอนว่าเธอเองก็มีสิทธิ์ที่จะสู้นะฮะว่าเรื่องราวเป็นยังไงแล้วเงินมันหายไปไหน
หาไม่เจอนะเงินเป็นว่าเก้าร้อยกว่าล้านอะไรนั่น คือยังอยู่ในคุกถูกไหมอยู่ในคุก
แฟนเขาก็แฟนเด็กเขาก็ยังอยู่ในคุกแฟนเนี่ยเป็นนักดนตรีแล้วก็แบบเป็นเด็กกว่าแม่มณีเยอะพอสมควร
สมมุติถ้าเกิดจากนี้ไปคือถ้าเกิดเขาแบบเหมือนว่าเขาไม่ได้แบบจะตั้งทนายขึ้นมาเพื่อขอประกันตัวอะไรอย่างนี้

ใช่ตอนนี้คือเขายังแบบเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะต้องต่อสู้นะ
แต่ตอนนี้คือครั้งแรกที่เขาจะประกันตัวไม่มีการยื่นขอประกันตัวเพราะไม่มีเงินเหลือ
มันต้องอยู่ที่ไหนสักที่สิ แต่เขาทำให้รู้ว่าไงรู้ไหมหลังจากที่แม่มณีล้มปุ๊บ
ก็มีสารพัดแชร์หลายบ้านเหลือเกินแชร์ทุกจังหวัดก็ล้มไปตามๆ

ก็คิดดูว่าเท้าแชร์อายุสิบสี่ที่เขาถามไปไหนบอกหนูกำลังไปทัศนศึกษากับโรงเรียน
ก็ยังเป็นเท้าแชร์ได้เลยอะคิดดูเอาเองแล้วกัน

มาดูโพลของซุปเปอร์โพลค่ะ ว่าประชาชนมีความพึงพอใจต่อมาตรการของจราจรด้านไหนบ้าง
เขาก็บอกว่าตอนนี้นะคะก่อนถึงเทศกาลปีใหม่เนี่ย
พบว่าคนส่วนใหญ่กลับภูมิลำเนาและตอบคำถามว่า หกสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอบว่ากล้าที่จะดื่มแล้วขับ
ดิฉันคนตอบนี่ช่างกล้าจริงๆ
ศาสตราจารย์ดรนพดลกรรณิกาผู้อำนวยการสำนักวิจัยซูเปอร์โพลก็บอกว่า
มีการสำรวจการศึกษาความพึงพอใจของประชาชนต่อการบริการของตำรวจด้านจราจรเนี่ยนะฮะ
ก็จากทุกสาขาอาชีพเลยจำนวนก็ หนึ่งพันสองร้อยเอ็ด ตัวอย่างเนี่ย
ก็เอาตามนี้เลยประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ ห้าสิบแปดจุดสี่ ที่จะกลับภูมิลำเนาเนี่ยคือ
ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสอง จะท่องเที่ยวร้อยละ สิบหก จะไปจังหวัดอื่นๆด้วย
อย่างไรก็ตามพอถึงความกังวลถึงความกังวลว่าการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย
เขาบอกว่าร้อยละ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง หรือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกังวลว่ารถติด
ร้อยละสามสิบสี่กังวลเกิดอุบัติเหตุ ยี่สิบห้า กังวลความไม่ปลอดภัยตามลำดับ
ก็ไล่กันนะนะที่น่าเป็นห่วงคือประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบหก
เคยพบเห็นคนขับรถประมาทหวาดเสียวในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมา
และส่วนใหญ่ ก็ก็บอกว่า ร้อยละ หกสิบเก้าจุดสี่ เนี่ยมีแนวโน้มว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะดื่ม
โดยพบว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดความสูญเสียชีวิตจากการจากอุบัติเหตุเนี่ย
เกิดจากการขับรถเร็วเกินกำหนด
ร้อยละยี่สิบจุดหนึ่งคือไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
ร้อยละหกสิบหกจุดหนึ่งคือเมาแล้วขับ

ขับรถประมาทหวาดเสียวปาดไปปาดมาขับตัดหน้ากับชั้นชิด
ร้อยละ สิบสามจุดสี่ ขับรถย้อนสอนค่ะ
ร้อยละสิบเอ็ดจุดห้า คือโทรศัพท์ขณะขับรถ

ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อถามว่าถามถึงความกล้าเสี่ยงในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย

คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตอบว่าอาจจะดื่มแล้วขับ
แล้วก็กล้าขับหลังจากดื่มอย่างแน่นอน อืม
กล้าจริง เมื่อถามถึงความสุข

เกือบหกสิบห้า หกสิบห้าคน กล้าที่จะขับหลังดื่มแน่นอน

คนที่คนที่ดื่มยิ่งดื่มมากสติยิ่งน้อยยิ่งมั่นใจมาก
คือแบบเมายังไงต้องขับรถกลับบ้านอย่างนี้

มากคุณแม่ หกสิบ หกสิบห้าจุดสี่

เวลาเห็นรถตำรวจออกทำหน้าที่จับกุมอะไรต่างนานาเนี่ย

ก็บอกว่าคนที่ขับรถประมาทหวาดเสียว

เพราะว่าส่วนใหญ่หรือร้อยละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งเนี่ย

ซึ่ง ที่เห็นรถตำรวจ เห็นรถตำรวจเนี่ย
ผลสำรวจครั้งนี้ชี้เห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่มี

แล้วก็กลับภูมิลำเนาไปท่องเที่ยวไปเดินทางจังหวัดต่างเนี่ย
กังวลเรื่องอุบัติเหตุและความไม่ปลอดภัยสูงสุดเลย
มีสาเหตุสำคัญสองอย่างก็คือเจอคือตัวเองเนี่ย

ปัจจัยภายในได้แก่ตัวประชาชนเองที่
ที่ไอ้หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ค่ะที่กล้าที่จะขับเมื่อดื่ม

หลังจากนั้นประชาชนส่วนใหญ่จะมีความสุขมาก

จับกลุ่มคนขับรถเร็วด้วยความประมาทหวาดเสียว
การประเมินผลครั้งนี้เขาจะทำตลอดนะฮะ

ก็ทำมาก่อนหน้านี้แล้วจากสามสิบถึงวันหยุด

คำถามที่ว่าปีหน้าจะเกิดอะไรเกิดขึ้น
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยคำว่าเผาจริงเผาหลอกพี่ได้ยินมากี่ปีแล้ว

แต่ปีนี้เราเริ่มเห็นโรงงานปิดเป็นว่าเล่นแล้ว

สำหรับส่งออกเริ่มปิดแล้ว

เราจะเริ่มเห็นโรงงานอะไหล่ชิ้นยนต์

เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เปิดมา

แต่อย่างที่คนลูกจ้างเขาก็บอกว่าก็เห็นขายได้ปกติแต่ทำไม
มีโบนัสทุกปีแต่ถึงเวลาปิด เพราะว่าไม่สู้กับ เศรษฐกิจ ไม่บอก ไม่บอก เศรษฐกิจที่แท้จริงกับ
แต่ในขณะเดียวกันระดับโลกอะ
เขาบอกว่าฝีมือมนุษย์จะเริ่มน้อยลงแล้ว

ธีกรจะมีไหม ก็ ก็ไม่รู้อะ

อยู่คุณแม่ปีหน้ายังได้อยู่ เขาบอกว่าเผาหลอกเผาจริงเผาหลอกเผาจริงวลี

เพราะดูท่าทางว่าปีนี้เผาจริง

ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรวยเป็นมนุษย์เงินเดือน

ทุกคนได้รับผลกระทบหมดฮะ
ทุกคนได้รับผลกระทบไม่ทางตรง

วันนี้ไทยรัฐออนไลน์เขาพยายามรวบรวมมา
คุณจะต้องข้ามผ่านการเวลา

อย่างแรกเขาบอกว่าถ้าคุณมีงานประจำ

ซึ่งเอาเลยนักธุรกิจทุกภาคส่วนเนี่ยทั้งรายเล็กรายใหญ่เนี่ย

สงครามทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน

อะตอนนี้คนรวยก็แฮปปี้กันสิ
ค่าเงินบาทแข็งตัวไปช้อปปิ้งแบรนด์เนมกันสู้ตาย
เพราะค่าแข่งตัวเราควรจะเตรียมตัวนะฮะ

เราได้เห็นประเทศอเมริกาแบนสินค้าหลายสิ่งหลายอย่างของเรา

ไม่ใช่เขาแบนของไทยเพราะว่าเราก็แบบว่าผิดอะไรหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งก็มีการแบนสินค้าของไทยเกือบเยอะหลายรายการมาก

ค่าเงินบาทแข็งตัวนี่แหละปัญหาหลักที่มันจะเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นในปีหน้า
เอาอย่างนี้ละกันเราจะไปหวังพึ่งใครยากฮะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องหาวิธีการแก้ไขเพราะเวลานี้
เงินต่างประเทศที่ไหลเข้ามาในประเทศไทยนั้น
ส่วนใหญ่ไม่ได้เอาเข้ามาเพื่อลงทุนนะฮะ
แต่มาพักเพื่อเอาดอกเบี้ยคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
เขาก็เลยบอกว่ายังไม่สามารถตอบได้
เนื่องจากจะต้องรอการพิจารณาร่วมกับองค์กรภาคเอกชนอย่างไรว่า
ทางด้านเอาอย่างนี้เราไปดูนักวิเคราะห์เศรษฐกิจปีหกสาม
จากบริษัทพัฒระเนี่ยครับเป็นบริษัทลงพัฒระเนี่ยนะครับ
เขาบอกตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
การลงทุนประเทศไทยเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งก่อน
คนไทยจะต้องเข้าใจก่อนว่ามันอยู่ในการชะลอตัว
เราจะไม่เห็นมีการลงทุนอะไรเกิดขึ้นมาเราอยู่ในชะลอตัว
เป็นสาเหตุสำคัญเลยฮะที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ย
ดุลบัญชีเงินสะพัดค่อนข้างสูง
แล้วก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เราเจอกับค่าเงินบาทแข็งตัว
เวลาที่เราไปฟังข่าวเขาว่าเงินบาทแข็งตัวคืออะไร
นี่แหละมันไม่มีการลงทุน
ทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างชะลอตัวหมด

เป็นเหตุให้กระทบต่อความสามารถในการแข่งขันของนักลงทุน

นะฮะขณะที่การบริโภค
กำลังซื้อในประเทศปีนี้คนไทยด้วยกันเองนะ อืม
กำลังซื้ออ่อนแอลงเยอะมากฮะ
ยกตัวอย่างรถยนต์เมื่อก่อนประเทศไทยของเราเนี่ย
ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นประเทศที่ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์
เป็นประเทศที่ผลิตรถยนต์
ณวันนี้เชื่อไหมว่าการเติบโตติดลบพี่
จึงทำให้การบริโภคเติบโตลดลง
ส่งผลยังยอดขายหนึ่งมันจะตามอะไร

สิ่งที่น่าเป็นห่วงเมื่อบริษัทเหล่านี้ลดกำลังการผลิต
สิ่งที่ตามมาแรงงานทั้งหลายฮะ

เริ่มต้นจากอะไรก่อนคุณโดนอะไรบ้างคุณลองฟังกันดู
เริ่มต้นจุดเริ่มต้นนี่คือสัญญาณที่ไม่ดีแล้ว

เราเจอแม้กระทั่งธุรกิจทีวีเราก็เจอกันเห็นไหม ในขณะเดียวกันสาม
วันหยุดมากขึ้น ให้หยุดงานที่มากขึ้นสี่ เพื่ออะไรฮะค่าใช้จ่ายน้อยลงปุ๊บ
ก็จะเริ่มปลดคนงานเริ่มถี่ขึ้น

เขาบอกว่าตอนนี้เขาให้รอดเพราะในขณะเดียวกันเนี่ย
ธุรกิจกี่ธุรกิจที่เขาปิดกันไปแบบไม่มีใครรู้ตัวก่อนล่ะ

ยอดรถยนต์ยอดขายติดลบเนี่ยแต่ทำไมโบนัสปีนี้โอ้โห
หลายที่มันปิดปิด แปดเก้าเดือนนะแม่ปีนี้
ไม่มีบริษัทชิ้นส่วน
ประเทศไทยของเราเนี่ยเรามีนิคมอุตสาหกรรมมากมายเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราเคยเป็นอันดับโลกในการผลิตชิ้นส่วนนะฮะ

วันนี้หลายที่ปิดไปกันแล้ว

แรงงานปีสองพันห้าร้อยสามเนี่ย

จบใหม่คุณฟังฮะงานจะหายากขึ้น
แล้วก็เงินเดือนปีหน้าจะเป็นยังไง

เอากี่ข่าว เอาไหม ฮะ

อัตราเติบโตเงินเดือนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย

เขาบอกเลยครับว่าหกร้อยเจ็ดบริษัท
จากหลากหลายอุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ย

ไม่มีฮะห้าเปอร์เซ็นต์เต็มที่
ซึ่งมันสอดคล้องกับอัตราเงินเฟ้ออยู่แล้วอันนี้เราอาจจะเข้าใจกันยากอยู่
คือเอาง่ายนะครับว่าอุตสาหกรรมก็จะมีการปรับลดเงินเดือนเนี่ยคุณอย่าไปหวัง
แนวโน้มการจ้างงานของประเทศไทยปีหน้าเนี่ย ต้องยอมรับว่า
องค์กรต่างมีแผนที่จะจ้างงานอยู่ที่แค่ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เองนะพี่
ลดลงเพราะอะไรเมื่อปีที่แล้วรู้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วใช่ไหม
ปีที่แล้วอัตราการจ้างงาน สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ปีหน้าเหลือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นมันจะหมายความว่า สามเปอร์เซ็นต์ จะต้องหายไปที่จะกลายเป็นคนตกงานไป
ในขณะเดียวกันอัตราคงที่ของการออกงานโดยสมัครใจปีหน้าเราจะได้เห็นกันมากขึ้น
ใครพร้อมออกยกมือขึ้น จะมีให้มากขึ้น เราจะเห็นองค์การองค์กรส่วนใหญ่เนี่ยจะให้ความสำคัญ
กับการจ้างแรงงานใหม่มากกว่าแรงงานเก่าๆเพราะว่าสตาร์ทอัพมันถูกกว่า
แต่ปีหน้าสิ่งหนึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นเกษตรกรไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่
ไม่ว่าคุณจะทำ เกษตรกร เป็นเป็นเป็นเป็นรายได้หลักของประเทศไทย ปีหน้าเตรียมตัวฮะเราเห็นตั้งแต่ปีนี้แล้ว อืมอืม
น้ำแห้งหมดแล้ว ทุกจังหวัดตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้วดินฟ้าอากาศปีหน้าคุณจะได้เจอน้ำแห้ง
แล้วก็แล้งจัดๆเลยในปีหกสามเนี่ยเกษตรกรไทยมีโอกาสเจอภาวะแล้งจัดนะฮะแล้วก็ขอบอกเลยครับว่าวันนี้
แต่เราเจอมาสามปีแล้วเอลนิโย

เราไม่เคยเห็นน้ำโขงแห้งขนาดนี้

เขาบอกเลยว่าเอลนิโยปีนี้

ประเทศไทยจะแห้งแรงขนาดไหน
มีดรท่านหนึ่งเขาได้บอกไว้ครับดรสุทัศน์
เขาบอกเลยว่าเรามาดูว่าขึ้นดูว่าไอ้ฤดูฝนปีหกสอง
จะมีพายุพัดเข้าประเทศไทยเนี่ยเติมน้ำให้กับเขื่อนมากน้อยแค่ไหน
ซึ่งก็ไม่มี เต็มเลยไม่รู้กี่กี่ลูก
พายุอะไม่มีเลย ตกใต้ใต้เขื่อนหมดเลย มีไหมล่ะพี่ อะ
แล้วเขาก็บอกว่าที่น่าเป็นห่วงคือเกษตรกร
ถ้าพ่อแม่เราเป็นเกษตรกรหรือท่านผู้ชมเป็นเกษตรกรเนี่ย
ปลูกข้าวปีที่ผ่านมาฝนก็ตกน้อย
เพาะปลูกได้เฉพาะพื้นที่ที่มีชนรับประทานเท่านั้น
ส่วนนอกเขตชนประธาน ขอเตือนว่าอย่าปลูก
หรือลดพื้นที่การปลูกข้าวฮะเพราะปีหน้าผลผลิตเสียหายแน่นอน
โอเคนะครับเอาพักกันก่อนช่วงหน้าห้าแอปควรติดมือถือเอาไว้นะครับ
เที่ยวปีใหม่อุ่นใจเดี๋ยวมาบอกมีอะไรบ้าง
ยังเดินทางท่องเที่ยวอยู่นะฮะตอนนี้แนะนำให้มาโหลดแอปต่าง
คุณแม่บอกว่าพี่ตรงไปเถอะ Google Map ต้องถูกแล้วล่ะ มันเลยจากถนนไปก็อย่าลงไหม
คุณแม่จะเคยลงไปถึงถึงในสวนป่าแล้วแบบว่าเฮ้ยมันใช่เหรอ
แบบแต่พอเราอึดใจทนไปอีกนิดนึงมันเจอทางหลวงจริงนะ

ไม่รู้สิ มันมันมีมันมีวิธีที่จะหาด้วยการลองกดหลาย ๆ เส้นดูไง
แล้วก็ดูระยะทางกับเวลาดูเอา
ถ้าบางทีถ้ามันไม่เสี่ยงก็ไป เวลายาวขึ้นหน่อยก็ไม่น่าจะยาก
แล้วเรายังค้นหาที่พักร้านกาแฟร้านอาหารได้อีกไง

สมมติไปแล้วแบบไม่ไหวเงี้ยก็กดดูว่าที่พักมีอะไรบ้างเส้นทางที่เราไป รับรองไม่มีหลงค่ะ ก็ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ทั้ง iOS แล้วก็ Android อีกอันนึงก็ Google Translate อันนี้สำคัญจริงๆค่ะไปเที่ยวให้หนำใจนะไม่ว่าเรื่องภาษา
เดี๋ยวนี้มันอ่านแล้วก็แปลให้ได้เลยอ่านปุ๊บแล้วก็ส่งไปกดอันที่จะแปล

ให้รู้เรื่องเลยจะหลงทางหรือว่าจะถามทาง
จะถามเรื่องอะไรต่ออะไรแล้วเราไม่มั่นใจว่าภาษาที่อังกฤษที่เราพูด
อะไรเงี้ยมันมีทุกภาษาเลย โหลดไว้เลยนะฮะอันนี้
ประเทศเนี่ยฮะถ่ายรูปสวยเลยต่างเนี่ย

เป็นเพราะว่าเราไม่ได้เช็ค อากาศ

ชอบอันนี้สามสิบสอง สามสิบสององศา

รู้สึกเหมือนสี่สิบสองอันนี้โหดมาก

ที่ผ่านมาไงประเทศเรานี่ไง

เป็นแอปพลิเคชันสำหรับสำหรับแจ้งเหตุฉุกเฉิน

สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินผ่านปุ่มสีแดง

จอเราจะเห็นเราจะใส่ให้ใส่พิกัดที่เกิดเหตุ

เจ้าหน้าที่ก็ประสานแล้วเขาส่งรถพยาบาลมาเลย

คืออ่านหนังสือไม่ออกยังรู้เลยนะ
ถ้าอ่านตรงสีแดงไม่ออกก็ยากหน่อยนะฮะ
เข้าไปและทั้งนี้ยังเข้าไปในในบันทึกข้อมูลส่วนตัว

ไว้ล่วงหน้าว่าเราแพ้ยาอะไรเลือดกรุ๊ปอะไร

เขาบอกอีกหน่อยตรวจสุขภาพก็ใช้ อีกหน่อยแป๊บ
จะดูไหมเออเอาอะไรแนบลงไปวะ

เดี๋ยวมันจะต้องมีที่ตรวจโรคตรวจเลือดได้หมดเลย

เราเนี่ยไม่มีความเป็นส่วนตัวอีกต่อไปแล้วนะเราไปไหนมันบันทึกไว้หมดเลยนะ
ในหนังที่เราเคยดูที่บอกว่าต่อไปพวกมันที่ฝัง

ที่วิเคราะห์ว่าโลกจะเป็นโรคอะไรบ้างในอนาคต

ว่าขอความช่วยเหลือผ่านขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยผ่านโทรศัพท์มือถือ
ไม่ต้องกด หนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วเราใช้ไอ้เนี่ยโหลดอันนี้เลยแล้วก็สมัครเป็นสมาชิก
จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราหมายเลขติดต่อกลับให้ครบถ้วน
พอเจอเหตุฉุกเฉินใช้งานก็เปิดแอปพลิเคชันนี้แล้วก็ขอความช่วยเหลือเลย
แจ้งพิกัดก็ภาพถ่ายที่เกิดเหตุพร้อมข้อความสั้น
อันนี้แนะนำนะคะห้าอย่างนี่เลยค่ะ
อ่า ทันใดนั้นพวกเราก็โหลดกันทันที
มีอยู่แล้วเว้ยอันนี้ เอามีแล้วเหรอ
มีหมดแล้วมั้งเนาะ โปรลิสเรามีแล้ว
ใช้ได้โอเค ดีมันแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อาชีพอย่างเราเนี่ยไม่มีแนะนำแบบพวกหาคู่แม่นิดนึง
ไม่เอาฉันไม่เคยใช้ช่วงปีใหม่คุณแม่เงียบไง
นิดนึงคุณก้องคุณรุ๊ดไงคุณไป๊ไง
ไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องแถมเอดแถมฆ่าโจรเข้าบ้านอีกหรอไม่เอาอะ
นี่ในเมื่อโลกของเรามันมาถึงที่ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย
เราจะเห็นได้เยอะเนี่ยผู้ชายหลายคนเนี่ย
ผู้หญิงในเมืองไทยเนี่ยผู้หญิงจีนก็ยังมาเลี้ยงผู้ชายไทยหลายคนเลย เลี้ยง อืม
โอ๊ย พี่ผู้หญิงเดี๋ยวนี้อายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เลี้ยงเด็กผู้ชายสู้ตายถ่ายแองจี้สิเนาะ
ใช่ คุณแม่ที่ ที่จีน คือ ก็สาว
ใช่ ไม่มี ที่จีนพวกเขา success เร็วมาก ไม่ใช่แก่ไร้ ไป
คือถ้าเขาทำธุรกิจหนึ่งอย่างนี้เขาสามารถขายได้พันพันล้านคนนะแม่
เขาหาผู้ชายของเขาไม่ได้อะทำไมต้องมาซื้อ ก็มันก็มาเอาจากเมืองไทยเนี่ยแหละเยอะแยะ ก็ประเทศไทยคือ
ล้างทงล้างเท้าดูแลผู้ชายฝรั่งชอบนะแม่

คุณไม่ต้องดูในไกลห้าสิบหน้าในขนาดนี้อะ

สมัยพวกพี่อาจจะไปแบบมีแต่ผู้ชายไปสู่ขอผู้หญิงถูกต้อง
ต่อไปนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไป ผู้หญิงคนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีฮะ เป็นคนจีน แตกหมดเลย
นะฮะเขาบอกว่าถึงเวลาคือไงไหมนางไม่จำเป็นจะต้องมาให้รอให้ผู้ชายมาขอนาง
แล้วผู้หญิงหน้าตาก็ไม่เนี่ยพี่หนุ่มผู้หญิงหน้าตาดีไหมล่ะ
ผู้หญิงหน้าตาดีไหมล่ะ นะจากมณฑลเหอหนานเนี่ย ดีสิคน
ไม่ต้องรอให้ใครมาขอเธอไม่ต้องไปอยู่ประเทศจีน อยู่ที่ไหนเหอนั้น เมืองจีนเมืองจีน
นะแต่เธอเนี่ยไปขอเขาเองโดยเธอสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการหอบโฉนดที่ดิน
ว่าฉันยังมีโฉนดที่ดินนะนะว่าฉันมีกุญแจใครมาเป็นผัวฉัน
ได้ บี เอ็ม รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งคัน ถูก แล้วใส่ชุดแต่งงานไปเลยว่ะ
แล้วก็ดอกไม้ช่อโตไปมอบไปกับแฟนหนุ่มเพื่อฉลองครบรอบว่า

ชายหนุ่มก็ร้องน้ำตาปิ่มแล้วก็บอกว่า

ผู้หญิงแต่งงานปรากฏผู้ชาย

ก็เลยตอบไปว่ารับแต่งงานอย่างไม่ลังเล

แล้วก็สัญญากับแฟนสาวว่าจะทำงานอย่างหนัก

ถึงแม้ว่าฐานะผู้หญิงเนี่ยจะรวยกว่า

มีวันหนึ่งแบบมีแบบเศรษฐีบ่อน้ำมันนะ
เพราะชอบชอบการจัดรายการคุณแม่มาก ผู้หญิงเหรอ?

คล้ายสามีของแองเจน่าไอ้ของ

แม่แต่คุณแม่จากนี้ไปแม่ต้องทำอะไรอีก

มันไม่มีหรอกแองจี้ดูสภาพเราด้วยสองกระจก

ไม่มีสมมุติอะไรที่มันเป็นไปได้หน่อย

อย่าไปเพ้อเลยเพราะมันเป็นไปไม่ได้
แหมแล้วที่แล้วที่ได้มาดีๆทั้งนั้นนะคุณแม่น่ะ

คำนี้พูดได้ใช่ไหม เป็นภาษาอีสานเนอะ ได้

ดูนะกิจกรรมรับยามเช้าด้วยการผึ่งรูทวาร
ให้แสงแดดนั้นช้อนชัยเข้าไป

เพื่อเพิ่มพลังชีวิตดูสิฮะ

ก็นี่ไงล่ะเขาทำอะไรอยู่คุณพระดำดู

เขาบอกงี้มนุษย์เราเนี่ยมีวิธีกระตุ้นตัวเอง

บางคนนั้นเลือกทานกาแฟก่อนเป็นอันดับแรกนะฮะ
ใช่ หลายๆคนนี่ก็เลือกที่จะออกกำลังกาย
แต่คนกลุ่มหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะ
เลือกที่จะให้รูทวารของตัวเองนั้น
โดนแสงแดดแยงเข้าไปก่อน
เพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเขา
โดยมีชื่อเรียกกิจกรรมดังกล่าวว่า

เช้าสุดแปลกแบบนี้เปิดเผยนะครับว่า
การนอนแยกขายกสูงเป็นรูปตัววี
ให้รูทวารนั้นโดนแสงแดดจากดวงอาทิตย์

จะช่วยให้ร่างกายของเขานั้นมีพลังชีวิตมากขึ้น
พร้อมที่จะมีแรงมีไอเดียในการทำงานในแต่ละวัน
และช่วยพลังงานเรื่องเพศนั้นเพิ่มขึ้นด้วย

ทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันวันละสามสิบวินาที

โดยนำหลักการมาจากลัทธิเต๋านะครับ
ซึ่งมีถิ่นกำเนิดมาอยู่ถักแถบเอเชียตะวันออก

ได้มีการกล่าวครับว่าการทำกิจกรรมของกลุ่มคนดังกล่าวนั้น
ไม่ได้ช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานแต่อย่าง

และอาจเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งผิวหนังอีกต่างหาก
และอาจจะเป็นมะเร็งผิวหนังที่ดากของคุณก็ได้
การฝึกสมาธิและรับวิตามินดี
จากแสงแดดเข้าสู่ร่างกายเป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพ
แต่ไม่จำเป็นต้องทำลายผิวด้วยการอาบแดดแบบกิจกรรมพี่เรนแบบนี้ก็ได้

มะ ใช่ไปทำกันเพื่อ

ที่เต๋าอะไรพวกเราอยู่ในเอเชียกันมากี่ชั่ว
อายุคนไม่เห็นเคยได้ยินว่าต้องไปตากแดดด้วย

เอาแผ่น หลังเนี่ย ไป่ รับพลัง รับแดดอะใช

บางทีที่บอกว่าประจุลบประจุบวกไหมที่บอกว่า
ให้เหมือนพี่ผัดไทยต้องถามพี่ผัดไทยเขาบอกว่า
บอกว่าเหล่าซื้อที่ลูกเขาเรียนแพทย์จีนแนะนำมา

เพราะหลังของเราเปรียบเสมือนแผ่นโซล่าเซลล์

ว่าแต่เมืองไทยอย่าเกินแปดโมงเลย

เมื่อก่อนอาจจะได้สิบโมงบรรยากาศบริสุทธิ์

ก็จะมีพวกที่เป็นนักสิทธิมนุษยชนเนี่ย

เวลาประเทศไหนมีการประหารชีวิตเนี่ย

เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้มันเป็นการก้าวไก่

รุนแรงเกินไปที่จะทำลายชีวิตคนนะฮะ

เขามีโทษประหารเพิ่มขึ้นจาก

ความผิดฐานรุมข่มขืนและฆาตกรรมผู้หญิงคนหนึ่ง

กำลังจะถูกประหารชีวิตในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้
โดยสารสูงสุดปฏิเสธดีกาขอลดโทษประหาร

สารอินเดียยังพิพากษาลงโทษประหารชีวิต
ในการกระทำความผิดอาญาร้ายแรงหลายอย่าง
แม้ว่าไม่มีการประหารชีวิตนักโทษตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่
ขณะที่หลายชาติมีอัตราการลงโทษประหารสูงสุดกว่าในอินเดียมาก
แต่สี่ประเทศที่ลงโทษประหารสูงสุดนั้น
มีตามสถิติเนี่ยก็แค่ที่ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะฮะ

ตามข้อมูลของมหาลัยกฎหมายแห่งชาติที่กรุงเดลีระบุว่า

การประหารชีวิตส่วนใหญ่เกิดที่อุตรประเทศ
รองลงมาได้แก่ที่รัฐหรยานา

โดยที่ปี สองพันสิบแปด เพียงปีเดียวเนี่ยสารต่างๆ
ลงโทษประหารชีวิตที่อินเดียไปแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน
เพิ่มนะฮะเพิ่มจากก่อนหน้านี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ถือว่าสูงสุดในเกือบ ยี่สิบ ปี
ปีที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่สูงเท่าปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมา
จำนวนคนที่ประหารชีวิตจากความผิด
ก็เป็นเรื่องความรุนแรงทางเพศ

เพิ่มขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้
เป็นผลมาจากการแก้กฎหมาย
ส่วนที่ปากีสถานก็ประหารไปแล้ว สองร้อยห้าสิบ คน
บังคลาเทศนิดนึงสองร้อยยี่สิบเก้าคน

อินเดียนี่เข้าไปเป็นหลายพันคนเป็นพันคน
แต่ทั้งโลกเนี่ยมีแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน
เอ้าพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้านะครับ
เปิดโผล่ละครมาแรงแห่งปี สองพันห้าร้อย
คนค้นหามากที่สุดเดี๋ยวกลับมานะครับ
เราไปดูละครที่คนพูดถึงกันมากที่สุด
อันดับละครต้องยอมรับปีที่เป็นปีแห่งละคร ดังหลาย
คนแข่งกันทำละครหมดแต่ทำให้เห็นอย่างหนึ่งนะพี่
ว่า มันจะมีอีกหลายๆเรื่องที่ไม่ใช่แค่ช่องสามช่องเจ็ด
เมื่อก่อนละครดังจะต้องอยู่แค่ช่องสามช่องเจ็ด
วันนี้ช่องวันน่าจะเป็นอันดับต้นเร็วนี้แล้วล่ะ
เราลองไปดูสิบอันดับนะฮะแต่ละช่อง
ว่าใครสนใจช่องไหนกันบ้าง

ก็คือเอาอย่างที่อันดับที่สิบก็เป็นละครเรื่องแรกของช่องเขาเลยอะ
เป็นละครสามีสีทองเอาคุณนุสบาปุณกัน กระแสแรง
นะฮะรัฐสดา

ดาแคทริยาอิงลิชนะฮะสามเมียหลวงที่ต้องมารับมือวีรกรรมแสบของสามี ปรากฏว่าทำตัวเลขได้ไปถึงหนึ่งเลยนะ เรื่องนี้ทำให้เรตติ้ง
ช่องก็ขึ้นมาเลยล่ะใช่นะฮะไปต่ออันดับที่เก้าเจ้าหญิง
เม็ดทรายก็ได้น้องใบเฟิร์นพิมชนกเนี่ยแล้วก็ม้าจุธาวุฒิเนี่ย
มานี่ก็เป็น แดนวรเวทกำกับป่ะ ช่องแกรมมี่นี่แหละ
คนทำอันนี้ช่องจีมเอ็มยี่สิบห้าแต่ปรากฏว่าคนดูออนไลน์มาก
กว่าทีวี อย่างนี้พี่ แกมี่เป็นอย่างนี้เยอะมากแล้วจะมีเรื่องพูด
เยอะมากในออนไลน์โซเชียลจะพูดถึงละครกัมมี่เยอะมาก
ครับซึ่งมีใบเฟิร์นพิมชนกมาร์ทจุธาวุฒิแล้วก็แดน
วรเวทเนี่ยซึ่งปรากฏว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด
ในโลกออนไลน์จนมีการแชร์กันอะไรกันมากถึง เออคุณไม่มด
ทำละครสักเรื่องสองเรื่อง เนี่ย ไม่เอาแล้วเธอไม่เอา ไม่มี
ทางเกิดมาดูละครยังไม่เป็นเลยเราไปดูเป็นอันดับที่
อันนี้ต้องยอมรับเป็นของช่องสามเขานะฮะของคุณก้อง
ปิยะใช่ไหมฮะสำหรับทองเอกหมอยาท่าฉลงก็ได้คุณคิม
เบอรี่กับมาริโอเมาเลอร์เนี่ยมาเล่นนะฮะอันดับเจ็ดก็ยังเป็นของ
ช่องสามก็คือกลิ่นกาสรองของฝาแฝดดีเลวของนางเอกยายา
อุรัสยาแล้วก็เจมมา นะฮะอันดับหก อันนี้ต้องยอมรับ สี่ตัว
ว่าเขามาจริงรักฉุดใจนายฉุกเฉินละครแนวโรแมนติก
แฟนตาซีนะฮะนำโดยซันนี่สุวรรณเมธานนท์ใหม่ดาวิกา
สกายวงระวีเนี่ยนะฮะอันดับที่ห้า อย่างที่บอกที่เมื่อกี้พี่
หนุ่มถามว่าเรื่องอะไรมัทุสรโลกันฮะ มัทุรสมัทุรส ธุรส
รถจันทร์นะฮะเป็นละครแนวแอคชั่นดราม่าโรแมนติกเนี่ย
ล่าแม่ เรื่องล่าอยู่ลลิตาแสดงแม่ ลลิตา มาทุส อ๋อเหรอ มารถอะไรอะได้โลกัน
มีไม้ภัทรเดชมุกดา พี่หนุ่ม สะใจ มันหัวเราะเธอ นะแล้วก็มีทั้งเคมีตัว เองผิด นี่ไม่เป็นไรนะฮะ มีเคมีคู่ดีดีให้ฟินกันเนี่ย คุณพี่หนุ่ม นอนพี่หนุ่มค่ะเนี่ย ไม่เป็นไร
จบไปแล้วแต่ก็เขาบอกว่าความนิยมได้สูงถึงอันดับห้าได้อย่างสวยงามเลยจริงๆมาอันดับ
สี่ กูก็งงใครวะ มาทุสอนโลกัน อันดับสี่เนี่ยเป็นหัวใจศิลาเห็นไหม
เป็นของช่องวัน ใครเป็นผู้จัดอะอันนี้
ช่องวันเองเหรอหรือว่า ช่องวันทำเองช่องวันทำเองนะฮะ

ตอนแรกนะตอนแรกเรตติ้งก็ทรงสุด
พอนี่เท่านั้นแหละ พอพี่แอนซีเรียมกับนุ่นศิรพันธ์เจอกันเท่านั้นแห

น้องต่อค่อยมาบดถอดเสื้อป้าหู
ช่องวันเนี่ยต้องยอมรับคนเนี่ย
สลัดภาพเด็กวัยรุ่นมาเป็น

ที่เคมีทั้งคู่ก็แบบทำให้คนฟินกันทั่วบ้านทั่วเมือง
แล้วก็เอาคุณแอนซีเรียมกลับมา
ปรากฏว่าคุณแอนซีเรียม ได้แจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งเลยนะฮะรุ่นใหญ่

ร้อนเลยล่ะ เอ้าส่วน ตามมาเรียกว่ามาอยู่อันดับสามแล้ว
เป็นของเชนและเป็นของช่องวันฮะ
แล้วก็เป็นการกลับมาในรอบหลายสิบปีของพี่แซมยุรนันเนี่ย
ใช่พูดถึงบุคคลข้ามเพศความเจ็บปวดอดีตระหว่างตัวละครพ่อแล้วก็ลูกชายเนี่ย
เป็นบุคคลข้ามเพศเนี่ยเรื่องนี้ถือว่าเป็นการตีบทแตกของใบเฟิร์น
ที่นอกจากจะรับบทข้ามเพศแล้วเนี่ยยังถ่ายทอดอารมณ์ของบุคคลข้ามเพศที่ละเอียดและมีมิติอย่างมาก
เรตติ้งทำไปนะฮะ ห้า ห้า

ไม่มากไม่มากเพราะตอนจบอีซ่วมเขาเยอะกว่าฮะ

นะคะตอนจบ ห้าจุดหก มันเป็นจังหวะของในแต่ละแต่ละเรื่อง มันวัดไม่ได้ว่าอันนั้นอันนี้แต่ละเรื่อง แต่ละเรื่อง ว่าใครเจออะไร
แต่ในขณะเดียวกันช่องแกมมี่ก็ใช่ว่าเล่นนะฮะนี่
มีความเข้มข้นอย่างเมียน้อยก็ของพี่ชอตอีกอะ
ของพี่ชอตเฮ้ยของพี่ชอตเข้าหมดเลยสามเรื่อง

ก็น้องมุกวรณิตสมาร์ทกิจสดาอนิงนิรุธคุณเต๋าสมชัย
กับเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่ชีวิตผกผันจนได้ชื่อว่าเป็นเมียน้อยเนี่ย
อย่างที่เธอไม่ได้ตั้งใจและความเข้มข้นของเรื่องราวที่กระแทกใจหลายคน
แฟนลูกทอยไงแม่มดไงแฟนลูกทอย
ส่วนอันดับหนึ่งปีนี้ต้องเป็นของเขากงกรรม
กงกรรมอันดับหนึ่งจริงเบลล่ารานีใหม่เจริญปูระเจมส์จิรายุเพชรธนกิจ
เรื่องราวชีวิตสะท้อนความดีเลวเนี่ยที่ทำ
ค้นหาคำว่าอีเมียนมากที่สุดใช่ไหม

เมา เอออีเมา นะ

สรุปเรตติ้งปิดไปที่ สิบเอ็ด

ขึ้นมาเรื่อยเออแบบเรตติ้งฉายตอนแรกคือ สามจุดสอง
เพราะฉะนั้นก็แอบลุ้นอยู่นะคุณแม่ว่าอุ๊ยแต่พอมาตอนที่หกที่เจ็ดเริ่มสนุก
สนุกตอนมีพี่เหมียวนี่แหละ เมา เมื่อคุณนายใหม่กลับมาแบบว่าใหม่เจริญปุระกลับมาแบบว่าสมศักดิ์ศรีจริง
สมศักดิ์ศรีแบบ เล่นเล่นกับเขานี่แบบโอ้โหเล่น
ในฉากเขาว่าโอ้เล่นทั้งตัวฉันวิ่งหนีจริง
ฉันวิ่งหนีจริงเอาชีวิตรอดจากการที่ใหม่เฟี่ยงของจริง
ฉันไม่อาย เขาเล่นทั้งตัวนะแม่
พี่เครื่องปลาปลาเค็มมาใส่ฉันกับ
จริงไหมเขาบอกว่านางไม่ห่วงสวยเลยเหรอ ไม่เหมือนกับตอนเป็นนักร้อง ไม่เลย แชมป์ก็อุ้มไม่ไหว
แบบนางจะมาตบเบลล่าฉันโอ้ตายแล้วคุณต้องเอาตัวรอดคุณอยู่ไม่ได้แล้ว
แชมป์เอาไม่อยู่อะแชมป์ที่เล่นเป็นลูกคนโตใช่ไหม นางเล่นแรงดี
เล่นแรงเล่นอินมากเป็นแบบจริงมาก ไปฝรั่งมั่งนะคะ ไปสิบอันดับ
เป็นการพูดถึงกระแสที่สะเทือนไปทั่วโลกเนี่ย
บางเรื่องก็รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานา
หนังหน่อยสิ อันดับ สิบ คือ ยู เอส อ๋อโอเคโอเคโอเคอันดับ เก้า คืออลาดิน มาดูอลาดินไปอลาดินเลยนี่เป็นเป็นแบบเป็นเอาคนมาเล่นนะฮะ
วิลสมิทเล่นเป็นอะไรนะยักษ์ในตะเกียง

ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งอันดับสองนี่ก็เป็นที่พูดถึงเยอะนะครับ

ที่เป็นแถวเขาเรียกว่าที่ที่ถ่ายหนังทุกวันนี้ใช่ไหมเราจะ
ที่คนคนชอบคือคือ
คนที่ดูหนังกระแสไม่ค่อยดูนะ
คือมันเป็นเรื่องที่เขาทำออกมาเพื่อที่จะบอกว่า
ให้เห็นแบบเหมือนล้อบรรยากาศในยุคสมัย นั้น ในสมัย นู้น
ซึ่งมันมีเหตุฆาตกรรมดาราฮอลลีวูดคนหนึ่ง
นึกออกไหมคือดาราคนนั้นน่ะเหมือนแบบตั้งตั้งคันอยู่
แล้วก็โดนกลุ่มรัฐธิรัฐธิหนึ่งเข้าไปแล้วก็ไปฆ่าเธอ
แล้วก็ผ่าท้องเธอนะแล้วก็เหมือนกับเอาไส้เอาลูกของเธอออกมาจากท้องอะไรอย่างนี้
แล้วก็จับเธอแบบแขวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตายอยู่ในน้ำมันสี่ถึงห้าคนอะไรอย่างเงี้ย
เพียงแต่ว่าเขามาสร้างตัวละครสองตัวนี้เพิ่มเข้าไปให้มันรู้สึกว่าไป
มีส่วนเกี่ยวพันธุ์ในในเหตุฆาตกรรมในครั้งนั้น
แล้วมาได้ตัวท็อปของฮอลลีวูดเล่นไง

เวอร์ฟินิกเหรอ อ๋อคนนี้ใช่ใช่ใช่วาคิม วาคิมฟินิก ตระกูลนี้นะเขาชื่อแปลกๆหมดเลยนะ เขาคนนั้นชื่อริเวอร์น้องชื่อเรนอันนี้ก็วาคิมอะไรเงี้ยตระกูลตระกูลริเวอร์ไอ้ตระกูลฟินิก ไม่ไม่เนี่ย วาคิมเนี่ย เล่นเรื่องอะไรวะกับรัสเซลโค พักก่อนช่วงหน้า
ไปเที่ยวตามดาราสวนดอกไม้
อ้ำพัชราภาถ่ายแล้วก็กลายเป็นแบบคนทั้งประเทศไปกันหมดเลยอะ

อะไรนะ นี่ ปักหมุดที่เที่ยวใหม่นะครับที่ เชียงใหม่อะ
ที่ เชียงใหม่ตาม รอยคนบันเทิงเที่ยวทุ่งดอกไม้
สาวหนุ่มคนไหนที่รักการถ่ายรูปเป็นชีวิตจิตใจ

สถานที่สวยๆนี่อย่างคุณอ้ำเนี่ยเขาไปมา
เนี่ยนะครับคุณอ้ำก็ถ่ายลงปุ๊บเป็นไงคุณพระดำมี

ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เป็นสวนดอกไม้เปิดใหม่ พื้นที่ประมาณแปดไร่นะครับอืม
อบอวลไปด้วย หมู่ดอกไม้นานาพันธุ์ โอ้ว้าว
เนี่ยนะฮะมีดอกคัตเตอร์ลาเวนเดอร์ มาการเร็ต ยาย่าก็ไป
อ่าปลูกเรียกว่าทอดกันเรียงรายนะครับ
ก็เรียกว่ามีดาราเนี่ยไปกันเยอะแยะมากมาย
มีคุณอ้ำพัชราภาใหม่ดาวิกาคุณยาย่าอุรัสยา
มีคุณนาวทิสานาศมีคุณอุ้มลักษณาตินานะครับ
คือแล้วก็ไปโพสต์รูปลงไอจีกันแบบนี้นี่คุณยาย่า
คนเลยอะที่พูดชื่อ มาน่ะของยาย่าสวยเนาะ
ใครอยากไปก็นี่เราแนะนำให้เลยนะฮะโ ทรไปจองกับสวนดอกไม้เขาก่อนอยู่ไหน
I Love Flower Farm โทรจองก่อนล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์ เอาเต็มแล้ว เนี่ยใช่
มันเต็มมากเข้าไม่ได้ถ้าเข้าไปดอกไม้เขาตายหมดทั้งสวน
บัตรนี่คือเจ็ดสิบบาทต่อคนนะฮะไม่แพง
แถมยังได้เป็น welcome drink อีกหนึ่ง เซต ทุกคน

เขามีของพวกวินเทจเซ็ตไปเลยแม่เป็นโต๊ะเป็นที่นอน
เป็นแบบอะไรอย่างนี้ เขามีพ็อปให้เลย ถือดอกทานตะวันเข้าไป
แต่พอคุณแม่นะพอถัดหลังจากอุ้มลักษณะมาเนี่ยประมาณสองคืบแล้วแม่
โอ้เหล็ก ลูกเล็กเด็กแตงเต็มร้องเต็มเลย เหรอ

นี่ไงกำลังโพสท่าโพสท่าอยู่กับแม่ โอ้เด็กเหยียบผมเลยค่ะ

จริงคนเยอะแบบว่าต้องจองคิวก่อนจริง

มันก็ยังไม่มีก็ไอ้ คนเดียวนั่นแหละ แต่ไม่ถึงขั้นนี้ใช่ไหม
ก่อนที่พี่อ้ำยังไม่ไปไม่มีคนเลย

แต่ตอนนี้หลังจากดาราไปเนี่ยกำลังถ่ายอยู่
ลูกแป๊บนึงแม่ขอถ่ายรูปก่อนลูกแป๊บนึง
ห้าสี่โอ้เด็กกระโดดข้ามตัวเลยแม่

ดูจากรูปดูเหมือนเราอยู่คนเดียว
ไปสิเสียงดังมากแต่แบบว่าถ

เขาเรียกว่ากำแพงคนไว้เพื่อไม่ให้คนเข้ามา
คือต้องเดินเข้าไปในขนาดนี้ไม่น่าได้นะหรือมันเป็นร่อง

แต่พอถ่ายรูปมาแล้วมุมกล้องทำให้เหมือนกับว่าอยู่กลางทุ่ง

แบบต่อให้คุณไม่ต้องใช้กล้องแพงก็ถ่ายรูปสวย
นี่ไงมีทางเดิน เห็นไหมแต่พอแต่
ตอนนี้ถัดไปอีกสองคืบแม่นับจากขอบเฟรมไป

นู่นไปตั้งแต่เก้าโมงได้ถ่ายสิบเอ็ดโมงแม่ปู่
อันนี้คือดูเย็นใช่ไหมคะลมพัดมาโอ้

แต่ อีบ้า แต่ก็ต้องยิ้ม แต่ก็ต้องยิ้มแต่ถ่ายรูปแต่แดดสวยไง

ร้อนมากขออีกสองลูกพอแล้ว
ไปดูเซเลเบอร์ตี้ที่เขาไม่ต้องจบมหาวิทยาลัย

สมัยเป็นนักเรียนเนี่ยเขาไม่เคยทำการบ้านไม่

ว่าจะเรียนต่อให้แบบนี้หรือว่าจะออกมาทำงาน

ตอนนี้ก็ขึ้นแท่นเป็นดาราอมตะไปแล้วนะฮะ

ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจเพลงในปัจจุบันนี้
เพราะว่าเขามีเรื่องขัดแย้งกับอาจารย์

ขอขอบคุณขอขอบคุณอาจารย์ที่ทำให้เขาต้องออกจากโรงเรียน

จอห์นวิกจอห์นวิกมีสามภาคแล้ว

ออกตอนสิบเจ็ดเพราะต้องการแสดงอย่างเดียว

กลับไปแล้วตอนนี้ก็ได้เป็นสตาร์

เขาบอกว่าเขาต้องการสู่โลกของการแสดง
เพราะว่าการเรียนเป็นอุปสรรคของการแสดงของเขา

เขาลุยงานแสดงตอนนี้ก็คือยอดฝีมือคนหนึ่ง

ไม่ทุกวันนี้คนไทยเป็นแล้วพี่

วันนี้เราไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ